วิ่งวิ่งวิ่งระทึกเลยจ้า
บุกไปจับวงพนันรุ่นดึกกลางบ้านแบบนี้
จะรอดหรือร่วงต้องติดตาม
ดังแค่ไหนก็ไม่ตื่นหนุ่มกู้ภัยหลับลึก
เพื่อนพยายามปลุกแล้วปลุกเล่าปลุก

มาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โหแหมพวกคุณหลับจริงหลับจัง

เป็นพิธีกรรมเฉพาะพื้นที่เฉพาะชนเผ่า

เลยทีเดียวไปดูกันว่าเป็นพิธีกรรมอะไรค่ะ

แล้วพิธีการพิธีกรรมแบบนี้
มีเฉพาะของชนเผ่านี้เท่านั้นนะ

คือเขาเอาดินใส่หลังเสื้ออย่างนี้เหรอคะ
สะบัดสะบัดสะบัดเหมือนเป็นการฝังกลบ

หมู่บ้านกึ๊ดสามสิบตำบลศพป่อง
อำเภอปางมภาจังหวัดแม่ห้องศรนะคะ

เป็นคลิปของคุณสมัชค่ะ

เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าเนี่ยนะ

และคนที่สิ้นใจในหมู่บ้านเท่านั้น
คนที่ตายโหงหรือคนที่ไม่มีครอบครัว

แล้วก็จะไม่นำศพเข้ามาในหมู่บ้านด้วยน้องใบตอ

มีความเชื่อว่าจะเป็นการนำสิ่งไม่ดีเข้ามาในหมู่บ้าน

ทำพิธีเสร็จสับถึงจะนำกระดูกของคนที่ตายโหง

แล้วคุณสมัติยังบอกกับเราอีกนะว่าพิธีนี้
จะไม่มีพระสงฆ์มานำสวดด้วยนะ

แล้วก็จะทำพิธีเฉพาะคนในหมู่บ้านเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ให้เหมือนกับหมอผีที่เป็นผู้นำหมู่บ้านมาทำพิธีแทน
เพราะว่าชนเผ่าลีซูเนี่ยเขานับถือผีบรรพบุรุษกันไงค่ะ
แล้วก่อนที่จะนำศพมาฝังเนี่ยนะคะ
จะมีเริกงามยามดีในการฝังด้วยนะ

ศพผู้หญิงจะเก็บไว้ในบ้านเจ็ดวัน
ส่วนศพผู้ชายเก็บไว้เก้าวัน
แต่ถ้าวันไหนเลิกดีเนี่ยนะดูแล้วแม่วันนี้แหละต้องวันนี้แน่
เขาก็จะนำมาฝังเลยโดยที่ไม่ต้องรอให้ถึงเจ็ดวันหรือเก้าวัน

หลังจากฝังเสร็จแล้วจะต้องทำการปักทูบ
ปากทูบบอกกล่าวแล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนะคะ

เขาจะมาที่สุสานนะคะ
คล้ายกับว่ามาดูนะคะ
แล้วก็ทำสุสานฝังกลบแบบนี้ค่ะ
เป็นพิธีกรรมเป็นความเชื่อที่เรียกได้ว่าไม่ได้เห็นกันบ่อย

แล้วก็เป็นพิธีแปลกด้วยนะคะของชนเผ่าลีซูเขา
เราก็นำมาให้ดูกันคุณผู้ชมค่ะ
เรียกได้ว่าถ้ามีแบบนี้มาอีกค่ะก็นำมาเล่าสู่กันฟัง
แต่ละชนเผ่าแต่ละชุมชนเราก็ไม่ได้ไปลบหลู่อะไรยังไง
คือแต่ละที่เขาก็จะมีพิธีกรรมที่มันแตกต่างกันออกไปแหละ
ก็เล่าสู่กันฟังแบบนี้ก็ได้เห็นเรื่องราวแบบประวัติศาสตร์
แบบว่าพิธีกรรมความเชื่อของเขาที่ต่างกันออกไปเนาะคุณผู้ชม
เรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อเหมือนกันเพราะว่าจู่จู่เนี่ย
สาวคนนี้ก็มีอาการคล้ายกับว่าเธอโดนแฝงร่าง
แต่ทีนี้หลายคนก็คาดว่าน่าจะเป็นวิญญาณของพ่อเท่าหนังตะลุง
อยากจะมาฝากบอกลูกหลานว่าอย่าทอดทิ้งหนังตะลุงนะ
ว่าอันนี้คือเรา เจ้าก็
รับไป จึงก็เราได้ไปเจอคุณเมธีสักครั้งร้อยว่าปี
ถ้าเจ้าไม่รับคืนเขาก็ได้ แต่เขา
ให้เขาเหลืองหลักไว้ อันที่เขาเจอ ซึ่งอยู่ในนี้จะช่วยทำพิธี ให้เราด้วยบอกลูกบอกหลานว่าเราจากแล้วนะอยากช่วยรับไปด้วย
เฮ้ยบรรยากาศอาจจะดู โศกเศร้าอะคุณผู้ ชมน้อง ไปนั่งให้ดี ไปน้อง
เพราะว่านี่คืองานศพคืนสุดท้ายของพ่อเท่าเสี้ยนคงสวน
เป็นนายหนังรุ่นอาวุโสเลยนะคะ
อยู่ในคณะหนังตะลุงหนังเสี้ยนหนังเจียนหนังสาม
ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพร
แล้วก็ในภาพผู้หญิงที่ถือไมโครโฟน

เป็นลูกสาวของพ่อเท่าเซียนผู้ตายนั่นเอง
ซึ่งถูกพ่อเท่าหนังตะลุงสิงร่างแฝงร่าง
แล้วมาเหมือนพูดฝากฝังลูกหลานให้ช่วยสืบทอดวิชาชีพ
หนังตะลุงหน่อยอย่าให้ศูนย์หายไป
แล้วก็ขอร้องแหละว่าให้นำตัวหนังไปชักหน้าโรงหน่อย
ให้ดูเป็นขวัญตาก็คือเหมือนชักหน้าโรงศพตรงนี้
เหมือนทำการแสดงขึ้นมาเพราะว่าหนังตัวนี้
ไม่เคยได้ขึ้นโรงแสดงมาก่อนเลย
ซึ่งลูกหลานก็เอ้ามาเนี่ยค่ะ
มาทำตามที่พ่อเท่าเนี่ยร้องขอก็คือ
เชิดหนังตะลุงแสดงหนังตะลุงหน้างานศพ

แล้วนอกจากพ่อเท่าจะมาสิงร่างลูกสาวแล้ว

นี่ฮานุมานก็มา
ฮานุมานมาสิงร่างหลานชายอีกคนนึง

คนเสื้อดำที่เขย่านั่งนั่งสั่นอย่างนี้นะคะ
จากชายรูปร่างแข็งแรงนี่กลายเป็นเหมือนเป็นคนแก่คนเท่าอะ

ซึ่งลูกหลานเชื่อว่านี่ก็คงจะเป็นวิญญาณของพ่อเท่าไหม
หรือยังไงจะมาสิงร่างจะมาบอกอะไรบางอย่าง
อันนี้ไม่แน่ใจว่าตกลงเป็นอาการของของใครกันแน่ที่มาแฝงร่าง

คนที่อยู่ในวงการหนังตะลุงเนี่ยนะเขาจะเข้าใจ
เขาบอกอย่างนี้มันเป็นความเชื่อของเขาเนาะ
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติเลย

ลูกหลานครูหมอหรือนายหนังจะรู้ว่า
เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องจากไป
ครูหมอหรือนายหนังจะมาสิงร่างลูกหลาน
เพื่อเหมือนเป็นการฝากฝังให้สืบทอดหนังตะลุงต่อไป
ก็ต้องยอมรับว่าการเล่นหนังตะลุง
มันเป็นศาสตร์เฉพาะตัวเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์
มันก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงที่ว่าจะเป็นการสืบทอดต่อไป
อาจจะต้องมีการฝึกกันตั้งแต่เด็ก
แล้วทีนี้ก็เลยอยากจะเหมือนยังมีห่วงเนาะนะ
อยากจะฝากให้เยาวชนรุ่นหลังเนี่ย
สืบสารเรื่องของการแสดงหนังตะลุงต่อไป
เพราะว่ามันเป็นเหมือนภูมิปัญญาความภาคภูมิใจของพ่อแม่ชาวใต้

เรื่องของรำมโนราก็มีเหมือนกัน
เราก็จะเห็นข่าวคราวในลักษณะแบบนี้อยู่เป็นเรื่อยด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ยังไงสิ่งดีก็สืบทอดกันไปนะกันน้องใบตองเนาะ
คุณผู้ชมพูดอย่างหนึ่งเลยบอกเลยว่าเวลาจะไปถามอะไรเขาเนี่ยระวังให้ดี
ประโยคคำถามที่บอกว่าพี่มองหน้าผมเนี่ยมีปัญหาอะไรเปล่า
มีปัญหามาแล้วนะคะคุณแบบเหตุการณ์นี้ค่ะ

ตอนค่ำมืดที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้แหละค่ะคุณผู้ชมทำเอาหลายคนตกอกตกใจ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะประโยคคำถามที่บอกว่าพี่มองหน้ามีปัญหาอะไรเปล่า
แค่นี้เลยคุณผู้ชมเล่าให้ฟังอย่างนี้นะว่าวัยรุ่นหกคนเนี่ยกำลังกรูเข้ามาทำร้ายร่างกายเด็กปั๊ม
อาจจะดูไม่ค่อยออกใครเป็นใครมันมืดคุณผู้ชมคือเด็กปั๊มเนี่ยตอนแรกนะ
ก็ถูกเตะล้มลงเขาก็ลุกขึ้นวิ่งหนีแต่ไม่รอดค่ะ
ถูกวิ่งไล่ตามกระทืบจนได้รับบาดเจ็บนะคะล่าสุดเนี่ย
คุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปที่ปั๊มน้ำมันนี่แหละ
อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะอืม
ไปสอบถามเพื่อนพนักงานของเด็กปั๊มเขาก็ให้ข้อมูลว่า
กลุ่มวัยรุ่นหกคนในพื้นที่เนี่ยได้บุกเข้ามาภายในปั๊ม
แล้วก็เข้ามาทำร้ายในเต้ในเต้ก็พนักงานปั๊มน้ำมันนั่นแหละ
ตอนนั้นเนี่ยเขาปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเวลากะกลางคืนไง
โดยกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะคิดว่าในเต้ที่เป็นเด็กปั๊มเนี่ยค่ะ
อยากจะมีเรื่องโอ้โหเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าตอนนั้นนายเต้กำลังเติมน้ำมันให้ลูกค้าอยู่ ค่ะ
และเขาอะเห็นกลุ่มวัยรุ่นมองหน้า เออ
เต้สงสัยขัดใจผมทำอะไรผิดทำไมมองหน้าผม
ก็คือไม่เข้าใจเฉยเลยถาม ก็เลยเดินไปถามพี่มองหน้าผม
พี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับอ่า
แต่ไม่รู้น้ำเสียงเป็นแบบไหนนะอันนี้ก็ต้องรอฟังอีกทีนึง
ทีนี้กลุ่มวัยรุ่นก็คิดว่าในเต้เอาแล้วในเต้
แต่อยากมีเรื่องเหรอก็เลยยกพวกมารุมตีจนได้รับบาดเจ็บนี่แหละค่ะ
จริงหรือไม่อย่างไรลองไปฟังเสียงพนักงานที่เห็นเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
พี่มองหน้าผมมีอะไรหรือเปล่าครับแค่นี้เองเออแค่นั้นแหละไม่ได้
เขาก็ตามมาเอาเรื่องใช่ก็แค่นั้นเองก็เลยแบบก็เลยว่าเอ้า
น้องมันก็ถามแค่นี้ก็เออถ้าพูดถึงว่าก็เออถ้ามองหัวจ่ายแล้วก็
บอกว่าเออถ้าเกิดว่าน้องมันแบบว่าเออขอโทษซะแล้วก็น่าจะแล้วไปหรือเปล่า
จริงแล้วเขาก็ไม่ได้มองหรอกแต่ว่าน้องมันเข้าใจว่าน้องก็คงจะเข้าใจว่าเด็ก
เด็กน้องมันจ่ายมันมันกำลังเติมน้ำมันอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
เพราะมันอยู่คนเดียวไงกลางคืนอะแล้วก็ตามมาซ้ำเลย
มันก็ตามมาแล้วรอบนึงแต่ว่าน้องมันไปน้องมันออกเวรไปออกกะไปแล้วไง
แล้วมันก็มาแล้วตอนกลางคืนมันก็มามาเข้าคนเดียว
กลายเป็นว่าน้องคนนี้ก็บาดเจ็บไม่ได้มาทำงานเลย
ใช่ตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาล

ถูกเลยไม่ได้มาทำงานอะไรถูกพักไปแล้วตอนนี้
ถ้าอย่างนั้นทีมข่าวก็เลยตามไปเจอตัวน้องเต้ค่ะ
นายรัฐพลบุญนาคอายุสิบแปดปีเนี่ยคุณ
คือภาพมันค่อนข้างที่จะเห็นแล้วก็หวาดเสียวอะนะเจ็บแทนเลยอะ

ที่น้องเต้เนี่ยเปิดใจเล่าให้นักข่าวของเราฟังบอกว่า
ก่อนจะเกิดเหตุหนึ่งวันกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาเติมน้ำมัน
แล้วตัวน้องเต้เองนี่แหละเป็นคนเติมน้ำมันให้

แต่ระหว่างนั้นกลุ่มวัยรุ่นมองหน้าน้องเต้แบบตาไม่กระพริบ
มองจ้องเขมงอะน้องใบตอง
ด้วยความที่ต้องเต้สงสัยคือจะมองผมทำไมมากมายขนาดนั้น

แต่สุดท้ายฝ่ายคู่กรณีเนี่ยตอบกลับมาบอกแล้วมีอะไรหรือเปล่า
ตอนนั้นเนี่ยน้องเต้บอกว่าไม่คิดหรอกนะว่าตัวเองไปหาเรื่องเขา
เพราะไม่ได้อยากมีเรื่องนี้ก็เพิ่งมาทำงานแค่อาทิตย์เดียว
แต่พอผ่านวันนั้นไปอีกวันหนึ่งที่เป็นวันเกิดเหตุนั่นแหละ
กลุ่มวัยรุ่นกลับมาที่ปั๊มอีกรอบ
แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้มาเติมน้ำมันหรอกนะคะ
มาถึงปุ๊บก็เอาคว้าเอาไม้เบสบอล
แล้วก็มีดเนี่ยไล่ฟันไล่ตีน้องเขาเลยอะคุณ
ถึงตอนนั้นนางเต้ยังบอกว่าไม่เข้าใจเลยนะว่าผมจะไปทำอะไรพวกเขา
รู้จักกันไหมก็ไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยเหมือนกัน

น้องอยู่คนเดียวอะแต่มากันนี่ยกพวกมาเลยเหรอ
นั่นน่ะสินะน้องเองก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
แต่ทีนี้คุณผู้ชมพูดถึงอาการบาดเจ็บของน้องนะ

ยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้กลับไปทำงานที่ปั๊มน้ำมันนี้อีกหรือเปล่า
คุณแม่ของน้องเองเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันนะคะว่า
มันจะปลอดภัยไหมมันจะเป็นยังไงต่อนะคะ
แม่ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองนครปฐมเอาไว้

กล้องจากมือถือกล้องจากวงจรปิดเนี่ยก็มีเหมือนกัน
ทางคุณตำรวจก็ติดตามตัวของกลุ่มวัยรุ่นทั้งหกคน

ก็ต้องแยกกันแหละคุณผู้ชมเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
หรือว่าเรื่องของการทะเลาะวิวาสนะคะ
มันมีเรื่องหนึ่งคือประเด็นเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาส
ถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำร้ายร่างกายอีกฝ่ายหนึ่ง
แล้วฝ่ายนั้นไม่ตอบโต้นี่คือถือว่าไม่เป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาส

ก็อาจจะถือว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะกัน

งั้นว่าแปลว่าคำนี้เป็นคำที่ไม่พูดไม่ควรพูด

พูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันนิดนึงว่า
ยังไงดีคุณบนท้องถนนเนี่ย

รถที่ตัดสินใจจะเลี้ยวแบบกระทันหัน

ไม่อย่างนั้นเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ค่ะ

ซึ่งถ้าดูด้วยระยะ
ของการเปิดไฟเลี้ยวที่กระทันหันเนอะ
ทำให้รถจักรยานยนต์คันที่ตามหลังมา

ก็ทำให้ผู้ที่ขับรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
ได้รับบาดเจ็บจากแรงปะทะในระดับหนึ่งแหละ
ดังนั้นเราอยากเอาคลิปนี้มาให้ดู

สำหรับคนใช้รถใช้ถนนทุกคนว่า

คุณลองค่อยแบบมองซ้ายมองขวามองกระจกข้างดูก่อน

คุณต้องเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าประมาณสองร้อยเมตร
ก็ต้องเผื่อระยะเวลาระยะทางด้วย

ก็จากเหตุการณ์นี้ยังไงก็ต้องขอบคุณภาพจากเฟซบุ๊ก
ควายหลุดถนนวีหนึ่งด้วยนะคะ

เตือนใจตัวเองทุกครั้งให้มีสติบนท้องถนนนะจ๊ะ

งั้นก็พักกันแป๊บนึงแล้วกันนะคุณผู้ชม

คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาสะบัดข่าวกันต่อกับเราสองคนนะคะ
ตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีสำคัญของการแหล่นะคะ
พิธีสำคัญของการแหล่ทำขวัญนาคค่ะคุณผู้ชม
ตอนที่พ่อพ่อทำขวัญนาค

อารมณ์เลยสนุกสนานนะคุณอาสวย

ยังไงก็ต้องทำพิธีต่อไปนะคะ
อะไรก็ไม่สามารถมาหยุดยั้งการทำพิธีนี้ได้
แต่ว่ามันน่าตกใจจริงอะคุณ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในงานบวชหน้าของนายอิสเรศสนทิพงศ์

ไปสอบถามนายวันเพ็ญเจริญพรอายุยี่สิบสี่ปี

ตอนนั้นเนี่ยกำลังร้องแหล่บายสี
ยังไม่ทันได้เริ่มอะไรถึงไหนเลยนะคะ
เจ้าภาพเนี่ยก็เริ่มจุดเทียนชัยเบิกเลิกมงคล

แต่อยู่ระหว่างที่เริ่มร้องแหลไปสักครู่เดียวค่ะ
ไฟเทียนชัยที่ปักไว้บนใบสีมันสูงมากเลยคุณ
มันไปไหม้ติดกับสายรุ้งที่เขาตกแต่งในงานเห็นไหมคะ

เป็นกระดาษเชื้อเพลิงอย่างดีไง
แล้วจากนั้นมันก็หล่นลงมาใส่ทีมงาน
ใส่คนที่ทำพิธีอย่างที่เห็นเราไปในคลิปตอนต้น
หลบหนีกันบางคนตั้งสติได้ก็มาช่วยกันดับค่ะ
ส่วนหมอทำขวัญนาคนี่ต้องชื่นชมจริง
ที่น้องใบตองบอกเลยคือสติดีมาก
เพลงร้องก็ต้องร้องแหล่ไปด้วย
แล้วตัวเองก็ใช้น้ำมนต์ที่ทำพิธีสาดใส่เปลวไฟ
ค่ะก็มือเหมือนร้องไปกิ้งกากิ้งกือน้ำมนต์ดับไฟน้ำมนต์นะเอ่ย
อย่างนั้นเลยเออ The show must go on จริงจริงอะเหตุการณ์นี้โอ้โห
คนร่วมงานเนี่ยเขาตกใจนะเพราะว่าไม่เคยเห็น
นะอะไรจะลุกไฟลุกพึบอะไรขนาดนี้นะ
แต่คุณเชื่อไหมว่าพิธีเขาก็ดำเนินไปจนจบเสร็จสิ้นเรียบร้อยด้วยดีไหม
อาจจะมีช่วงที่ตื่นเต้นนิดหน่อยเนี่ยนะ
หมอทำขวัญนาคเขาก็ประกาศผ่านเครื่องเสียงอะ
ผู้ที่มาร่วมงานโปรดเข้าใจว่านี่เป็นอุบัติเหตุ
มันเกิดขึ้นได้นะคะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะก็เป็นการทำพิธีตามความเชื่อ
แล้วก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้รับรู้แล้ว

แต่ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะสำหรับการจัดงาน
เพราะว่าเชื้อเพลิงที่เป็นแบบสายลุ้งอย่างนี้สามารถเป็นเชื้อเพลิง
แล้วทำให้มันลุกลามไปได้ดีมันไม่วิ่งด้านข้าง
ใช่มันลงมาแค่นิดเดียวตรงนั้นเองนะ

แต่บอกเลยฝากเตือนนิดนึงสำหรับใครที่มีพี่ป้านะ
อาลุงป้าอาม่าอากงอาอึ้มอา
เยอะจังเลยเยอะมากค่ะคุณเพราะว่าใครที่เป็นสายตัวเลข
นับเก่งเหลือเกินระวังนะคะ
คุณตำรวจฝ่ายปกครองจะบุกไปหาถึงที่แบบนี้
หยุดครับหยุดหยุดอยู่เฉย

ของกลาง
ยังไปแย่งเจ้าหน้าที่ โอ้ยคุณ คืออย่างนี้เขาบอกว่าอย่าอย่าหยุดอย่าหยุดไปกันหมด
อย่าหยุดก็ไม่หยุดสิคะ ไปกันหมดวิ่งระทึกกันแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามนะคะ กำลังบุกบ้านหลังหนึ่งในอำเภอกันทรวิชัย
จังหวัดมหาสารคามแล้วเข้าไปถึงพบหญิงสูงวัยอายุห้าสิบหกปี
แล้วก็แบบมีมากกว่านั้นด้วยนะห้าสิบหกปีถึงหกสิบห้าปีประมาณเนี่ยหกเจ็ดคนน่ะ
นั่งล้อมวงเล่นไพ่กันอยู่แล้วทีนี้คุณผู้ชมพอหันไปปุ๊บเจอพนักงานเจ้าหน้าที่มาถึง
ว้าย วิ่งกันวงแตกแล้วค่ะ
คือบางคนนี่นะก็วิ่งไปหลบที่ป่าข้างบ้าน
แต่บางคนบอกว่าหนีไม่ทัน
แต่ว่าไม่ได้เล่นนะมาแค่นั่งดูเฉย
เออนั่งดูเฉยก็ไม่ได้ค่ะตรงนี้ค่ะ
บางคนยังไงบอกยังไงอุ๊ย

คือไม่อยู่แล้วกั้นไม่อยู่
มันปุ๊บตกใจ เป็นไปได้

เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มตัวนักพนันได้สี่คนเท่านั้น

เขาบอกเล่นกันหลายคนหกเจ็ดคนแต่จับได้เพียงแค่สี่คน
แล้วก็ยึดของกลางเป็นไพ่
แล้วก็เงินสดอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
จากการสอบสวนพนักงานนะคะแล้วก็สอบสวนกับนักพนันตรงนั้น
ก็ทราบมาว่ามีนักพนันทั้งหมดเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเลย
เขาบอกว่างเหงาไม่มีอะไรทำ

ก็เลยจับกลุ่มกันบวกเลขนิดนึง
แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะฝึกสมองประลองปัญญา

แล้วเงินที่เอามาเล่นก็เป็นเงินเบี้ยยังชีพคนชรา
อ้าวเขาให้มาเอาไปซื้อของเอาไปทำอะไรดี
ก็บางคนบอกว่าเอาไปเพิ่มภูมิปัญญา
ไม่ใช่นะคะมันผิดกฎหมายนะคะ

จนกระทั่งสุดท้ายถูกชาวบ้านแจ้งจับคุณ
และในส่วนของคดีนี้ตำรวจเขาดำเนินคดีสองข้อหา
ก็คือหนึ่งแหละลักลอบเล่นการพนัน

มั่วสุมฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินค่ะ

เขาก็ไม่ได้ให้คุณรวมตัวกันมากมายหลายคนขนาดนี้
ถูกค่ะ แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุตินะ
สมมุติแบบมีโรคระบาดโควงโควิดขึ้นมา
คุณป้าค่ะไม่รอบวงเหรอคะ

ทั้งหมดทั้งมวลก็อยากจะให้คุณป้าคุณยายนี่แหละ
ได้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วกัน

ถูกค่ะคุณผู้ชมค่ะใจเย็นแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาเล่าให้ฟังมีอีกหลายเรื่อง
เรื่องราวให้ติดตามกันสักครู่เดียวใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องนี้กันหน่อย
บอกว่าต้องยอมใจเมียหลวงจริงน้อง
เพราะว่าประกาศตามหาเมียน้อยให้กับสามี

โอ้ฟังดูแล้วคือยังไงเป็นเรื่องอะไรกันยังไง
เล่าให้ฟังแบบนี้ ค่ะคือภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพของน้องพลนะ งงเลยเนี่ย
ซึ่งเป็นลูกของสามีกับเมียน้อย

เมียน้อยเนี่ยพาลูกหนีหายไป
ทีนี้คนเป็นสามีเนี่ยโอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับ
คนที่เป็นเมียหลวงก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กตามหาเลยค่ะ
นั่นก็คือนางสาวหนึ่งฤทัยประทุมศรีอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
ประกาศตามหาเด็กชายอายุสองขวบ
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคม
นับถึงวันนี้ก็คือประมาณสักเก้าวันแล้ว
ที่เราให้เห็นภาพหน้าของน้องเนี่ยแม้ว่าน้องจะเป็นเยาวชนเนี่ยนะคะ
ก็คืออยากจะให้ทุกคนที่เห็นแจ้งเบาะแสหน่อย
เขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยเนี่ยนะคุณผู้ชม
โพสต์บอกใครเจอเด็กคนนี้แจ้งด้วยนะพ่อเป็นห่วง
คือแม่ของน้องเนี่ยเป็นคนลาวพาลูกของเขาเนี่ยหนีไป
แต่เด็กเนี่ยถือว่าเป็นคนไทยอะ
เพราะว่าก็เกิดกับคุณพ่อคนไทยใบเกิดอยู่กับพ่อ
อย่างนี้ก็เลยแบบว่าเตือนกันแล้วก็อยากจะให้แจ้งหน่อยว่าเจอน้องกันหรือเปล่า
ย้ำข้อมูลกันตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
เด็กชายคนนี้ชื่อว่าเด็กชายจุมพลทรัพย์นาศ
หรือน้องพลอายุสองขวบค่ะเป็นลูกของนายโมกทรัพย์นาฏ
หายไปพร้อมกับแม่ชาวลาวตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคม
ซึ่งเรื่องนี้พี่หนึ่งฤทัยซึ่งเป็นภรรยาหลวงเนี่ย
ได้ไปแจ้งความที่สภภูเขียวเอาไว้แล้วนะคะ
ทีมข่าวของเราไปสอบถามพี่หนึ่งฤทัยค่ะ

เธอเล่าให้ฟังบอกว่าตัวพี่หนึ่งฤทัยกับนายโมก
อยู่กินกันมาหลายปีแล้วแต่ไม่มีลูกด้วยกันค่ะน้องใบตอง
จนกระทั่งว่าสามปีก่อนนั้นน่ะ
สามีของตัวเองไปพบกับนางสิน
ซึ่งเป็นสาวชาวลาวอายุสามสิบแปดปี
ถูกอกถูกใจเลยพามาอยู่ด้วยกัน
หลังจากนั้นนางสินกับสามีพี่หนึ่งฤทัย
ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนคือน้องพล
ตัวของพี่หนึ่งฤทัยเองก็ยอมรับแหละให้สามีมีเมียน้อยได้
เพราะว่าก็เข้าใจว่าอยากจะมีลูกอะนะคะ
แล้วก็พอมีลูกมาแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะให้เมียน้อยไปทำแท้งด้วย
ที่สำคัญนะเธอเนี่ยนะทำหน้าที่แม่
ทำหน้าที่แม่ได้เป็นอย่างดีคือช่วยดูแลลูกของเมียน้อย
ไม่เคยให้อดให้อยากเลยค่ะคุณ
แต่เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นก็คือว่า

ได้หอบลูกหนีออกจากบ้านไป

ทำให้ผู้ชายเนี่ยสามีของเธอเนี่ย
กินไม่ได้นอนไม่หลับไม่เป็นอันทำงาน

แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนยังไงก็เลยประกาศตามหานะคะ
อยากจะให้เมียน้อยพาลูกกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ฟังเสียงพี่หนึ่งฤทัยภรรยาหลวงค่ะ สงสารเด็ก ใช่กลัวเด็กจะได้อันตรายถ้ามีอะไรแม่อะไรให้มาคุยอย่าเอาเด็กไปทรมานเพราะเด็กมัน อ๋อเราสงสารเด็ก
รู้เรื่องแต่ความหมายของเขาน่ะอยากได้ลูกแต่ผู้พ่อเด็กก็อยากได้ลูกเพราะว่า
เห็นแม่เขาเลี้ยงลูกไม่เป็นกลัวเอาลูกไปทำไมอยากให้แม่เด็กกลับมาแล้วมาคุยกันจะเอาแบบไหน แล้วถ้าเอาแล้วกล้าสัญญาได้ไหมว่าจะไม่พาลูกหนีผัวอีก อืมเนี่ยนะแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีนะ
คือมีบ่อแสว่ามีคนเจอทั้งแม่และลูกแหละ
หลบตัวซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมกลางป่า
บริเวณคริสตจักรหลังบ้านเอื้ออาทร

เขาเอาถุงยางชีพไปไว้ให้ทานให้ใช้ด้วยเห็นไหมคะ
ก็หวังว่าจะกลับมาบ้านเร็วนี้
แล้วก็รอหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็คงต้องเจรจาตกลงกันแหละว่า
ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข
จะได้แบบดูแลช่วยกันดูแลลูกเนาะ
ใช่ไหมคะก็เป็นห่วงเรื่องของเด็กด้วยแหละ

ชีวิตความเป็นอยู่ยังไงอะไรอย่างนี้กลับมาพูดคุยกันแล้วกันเนาะ
อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องระทึกเกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการคุณผู้ชม

ยั้วสองสามีภรรยาที่เขาขายยำอยู่ร้านติดกัน
เนื่องจากว่าร้านนี้ชอบเปิดเพลงรบกวนดึกเดิน
ก็เลยเอามีดบุกไปแทงเขาถึงร้าน
แต่เหตุการณ์มันเริ่มต้นจากการปะทะคารมกันก่อน
แล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
ไม่ไม่เอาแจ้งเอาแจ้งเดี๋ยวเขามาคุยนะ คุย อ่า คุย เออเจ้าหนูก็ จะบอกเขาว่าพี่เปิดเพลง ถามเบิ่งขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะ ขอโทษนะทำก่อนที่คนอื่นทำอย่าร้อนตัว อันนั้นก็ ไม่ เสียงดังยัง ไม่เมื่อ คืนก็ เสียงดังค่ะ
ก็ไม่เข้าใจมาก

โหดูอยู่แล้วค่ะกล้องค่ะ ค่ะ

คลิปต้นเรื่องก็คือดูจากการมีการแบบว่า
ถกเถียงกันเกิดขึ้นนะคะเหมือนแบบทะเลาะกันก่อนอะ

เธอเป็นแม่ค้าร้านเสื้อผ้ามือสองใช่ไหม
เธอก็เดินมาต่อว่าร้านข้างก็คือ
นี่ป้ายสีแดงนี่เป็นสองสามีภรรยากันนี่แหละนะ
เขาบอกว่าเปิดเพลงดังจังเลย

เธอนั่นแหละเปิดฉันเนี่ยไม่ได้ทุกวันอะไรก็ว่ากันไป
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคุณนะ
จะเห็นว่ามีผู้หญิงในคลิปใส่เสื้อเหลืองเอี๊ยมม่วงเนี่ย

แล้วก็มีผู้ชายที่เป็นสามีเสื้อสีเหลืองเนี่ยค่ะ
สมทบร่วมโต้เถียงด้วย

เห็นไหมนี่ผู้ชายนี่มาร่วมโต้เถียงด้วย
แล้วทั้งสองก็กลับเข้าไปในร้านของตัวเอง

จากนั้นไม่นานชายเสื้อเหลืองคุณ
ผู้ชายร้านขายเสื้อผ้าเสื้อเหลือง
กลับมาใหม่แล้วมาชี้หน้าเลย

บอกว่ามาเลยมาเลยใจถึงไหมล่ะ
ออกมาเจอกันกลางถนนเลย
แล้วก็ส่งเสียงด่าทอกันด้วยคำแบบหยาบคายเลยนะ
ทางด้านคู่กรณีก็ดูเหมือนตอนแรกไม่อยากมีเรื่อง

ดูช่วงนี้กันหน่อยตอนที่ออกมาชี้หน้ากันเนี่ยค่ะ
คุณดูเหมือนเหตุการณ์แบบเกือบจะจบ

เดินกลับไปเหมือนชายเสื้อเหลืองเดินกลับไปแล้วนะ

ชายเสื้อเหลืองพุ่งเข้าไปในร้านคู่กรณี

มีการแทงกันจนเกิดมีผู้บาดเจ็บด้วย

โหคุณ
คือเป็นภาพที่ชนละมุนมากเลย
แล้วเนี่ยค่ะก็มีรถกู้ภัยต่างมา
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ
เข้าตรวจสอบก็พบผู้บาดเจ็บเป็นสองราย

ผู้บาดเจ็บทั้งหมดสองรายเป็นสามีภรรยากัน
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านขายยำ
ทราบชื่อก็คือนายสิริชัยพรมสิริอายุยี่สิบเจ็ดปี
อันนี้มีบาดแผลถูกแทงที่หน้าอกเลยนะ
โอ้โหแทงที่หน้าอกข้างซ้ายคุณ
แล้วก็หน้าท้องรวมสองแผล ค่ะ
ส่วนผู้บาดเจ็บที่เป็นผู้หญิงชื่อว่านางสาวสุภาพรประนมอายุสี่สิบสองปี
มีบาดแผลถูกฟันเข้าที่ต้นแขนซ้าย
คือทั้งคู่นั่งอยู่กับพื้นถนนหน้าร้านนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องมาประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเลย
แล้วเดี๋ยวนำตัวส่งโรงพยาบาลเมืองสมุทรปากน้ำ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายเป็นคู่กรณีและเป็นผู้ก่อเหตุนั่นเอง
ก็คือนายไกรสอนสมรูปอายุสามสิบเจ็ดปี
คือคุณพี่เสื้อเหลืองคนนี้อ่า
เขาเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าอันนี้ก็มีบาดแผลเหมือนกัน
คือเป็นแผลแตกที่ศีรษะด้านหลังถูกตีด้วยของแข็ง

นั่งอยู่กับพื้นหน้าร้านแบบนี้คุณดู

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการเหมือนกันเลย
คือต้องบอกว่าสรุปแบบนี้ละกัน
คนก่อเหตุเนี่ยค่ะเขาก็เหมือนว่าจะไปช่วยแฟนเขาถกเถียงกัน
ทีนี้เหมือนอาจจะเถียงกันไม่ได้อะไรมีการท้าทายกันเกิดขึ้น

ก็เลยทำให้คุณพี่เสื้อเหลืองอาจจะบันดาลโทษะ
ก็เข้าไปหาเรื่องเขาในร้านอะ

เหมือนแบบทะเลาะวิวาดกันจนลงไม้ลงมือกันประมาณนี้

เจ้าหน้าที่ก็ทำการเก็บรวบรวมพยาหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ทำการอายัดตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายเอาไว้ด้วย
ก็จะมีการสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยดิฉันคิดว่ามีการต่อสู้กันสองฝ่าย

สุดท้ายแล้วคนเสียประโยชน์คือลูกค้านะ
แล้วก็เสียหายไปทั้งสองฝั่งนั่นแหละ
คุณผู้ชมค่ะอีกเรื่องก็เป็นเรื่องของแม่ค้าเหมือนกัน
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวกำลังขายก๋วยเตี๋ยวอย่างดี
มีลูกค้าคนพิเศษเข้ามาในร้านก็ต้องต้อนรับใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าลูกค้าไม่พูดพร่ำทำเพลงโชว์ของลับมันไปเลยค่ะ
รับอะไรคะ

เนี่ยเห็นแล้วก็ต้องตกอกตกใจนะคะ
ภาพจากวงจรปิดมุมนี้เห็นเลยว่าเขาเนี่ยนะเดินมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ต้องเบลอแหละคุณผู้ชมไม่อยากจะให้คุณผู้ชมตกใจด้วยเหมือนกัน
เขานำภาพมาโพสต์เป็นผู้ชายมายืน

เออเรียกว่าโชว์ของดีแล้วกันนะโชว์ของดีของเขาเอง
ของดีอย่างนี้ไม่ไม่ดีอะค่ะคุณ ไม่อยากจะให้โชว์เท่าไหร่เลยนะ
แต่เขาก็มายืนโชว์อยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวในซอยวัดไตรสมุทรปราการล่ะค่ะที่เพจข่าวสารเมืองปราการเอามาโพสต์ไว้ก็คือเตือนไทย
เตือนภัยให้กับชาวบ้านในพื้นที่ แหมไปเจอคนแบบนี้เองเราก็กลัวเหมือนกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้ค่ะอยู่ภายในซอยสายธนูสิบเอ็ดตะมนต์บัง
เมืองใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการไปเจอกับคุณฝนอายุสามสิบแปดปีค่ะ
คุณฝนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นประมาณสักช่วงบ่ายสองนะคะ
คือเธอกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่หลังบ้านเพราะว่าไม่ค่อยสบาย
ก็ให้ลูกสาวแล้วก็หลานสาวเนี่ยเฝ้าร้านขายของอยู่ด้านหน้านะคะ
หลานสาวเนี่ยก็มาไม่เห็นอะไรปกติทำงานกันไป
แต่จู่มีผู้ชายคนหนึ่งมายืนอยู่หน้าร้าน
เธอก็รับแขกสิรับลูกค้ารับอะไรดีคะ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ตอบอะไรค่ะ

จัดการเสร็จจับดูแลตัวเองเรียบร้อยเลยอะ
ลูกสาวตกอกตกใจค่ะ
ก็เลยตะโกนเรียกแม่ให้ออกมาดู

อุ้ยไปคุยกับคุณคุณฝนเลยค่ะ เคยเห็นผู้ก่อเหตุไหมครับ ไม่ ไม่เคยค่ะ
เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยค่ะก็อยากจะให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องอะค่ะเอาเขาไปรักษา หรือเอาเขาไปดูแลให้หาย เพราะว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้มันก็เป็นเป็นภัยสังคม เออก็ถ้าหากว่ามีความผิดปกติ

รักษาให้เรียบร้อยอย่ามาทำแบบนี้คนอื่นเขาตกออกตกใจ

คุณฝนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะนำหลักฐานวงจรปิดเนี่ย
ไปลงบันทึกประจำเอาไว้ที่สพเมืองสมุทรปราการ
แล้วก็ให้คุณตำรวจช่วยมาดูแลกวดขันอีกทีนึงค่ะ
มาเดินเพ่นพ่านอีกคราวนี้ลูกคงลูกค้าเนี่ยตกออกตกใจ

ไม่แน่ใจสิคุณแหมมาแบบนี้น่ะ
เออจริงถ้าเกิดว่านั่นแหละมีปัญหา
หรือว่ามีแบบว่าอาการป่วยด้วยสุขภาพทางจิต
ก็ต้องไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาด้วยนะคะ
แต่เรื่องนี้เห็นใจจริงเจ้าหน้าที่กู้ภัย

แล้วก็ทำงานปฏิบัติหน้าที่อย่างหนักมาก
บางทีก็ต้องเลยกะไปอดหลับอดนอนบ้างอะไรบ้าง
อย่างพี่กู้ภัยคนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขาไปดูค่ะ
โอ้โห ยังไม่ตื่นเลย
ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลตื่นเถิด
ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง
แต่ไม่ตื่นสักทีพี่ไปหิวนอนมาจากไหนพี่
ดูสิหลับสนิทหลับลึกอะไรขนาดนั้น
พี่เขาปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องมาสามสิบเอ็ดชั่วโมง

อันนี้มันเกินนะมันโอ้โหตายแล้วจริง
คุณพี่ค่ะควรจะกลับไปพักผ่อนนะคะ

ก็เลยทำให้คนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณพี่เขาเยอะ
บางคนบอกว่างานก็สำคัญแต่สุขภาพสำคัญมากกว่า
ยังไงอย่าหักโหมนะคะแล้วก็
เอาจริงนะบางคนบอกว่าไม่เอาภาพมุมนี้ได้ไหมอะ

ขออีกมุมหนึ่งแทนได้ไหมไม่สบายใจเลย
แต่ว่าจริงก็ต้องบอกคุณพี่ว่าจริงสุขภาพสำคัญ
ถ้าเกิดว่าเหนื่อยมากหรืออะไรแล้วก็กลับบ้านพักผ่อนดีกว่า
แต่ว่ามีมาตอบนะคนที่เป็นคนโพสต์คลิปมาตอบ
ที่ไม่เห็นหัวเพราะว่าพี่เขาโกนผมมา

คุณพี่ก็ปฏิบัติภารกิจเพื่อแบบประชาชนมาเยอะ
นอนเถอะนะมาคุณคือก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินกระแสข่าวที่บอกว่า
ถ้าเกิดว่าคุณเมาแล้วขับมาเนี่ย
ถ้าเกิดคุณจะเป่าไอ้ที่เป่าแอลกอฮอลวัดระดับแอลกอฮอล

ทีนี้ค่ะลุงวัยห้าสิบสองปีคนนี้ก็คงจะได้ยินมาเหมือนกัน
ก่อนเป่าก็เลยขอนมเปรี้ยวสักขวด
ผลปรากฏเป็นยังไงตามไปดูเลย
เข้าไปมันมืด ลุงมองไม่เห็น ลุงก็เลยเฉี่ยวออกมาไง ไม่ใช่ลุงเมานะ ครับ ครับ อยากกินน้ำเย็นก็หามาให้แล้วเนี่ย น้ำเย็นไม่เกี่ยวครับ
มันจะไม่เกี่ยวกับพี่ขอน้ำเย็น นี่ได้น้ำเย็น ขอน้ำเย็นขอน้ำเย็นเซเว่น

พิสูจน์กันได้แล้วนะคะว่าการดื่มอะไรต่างก่อนที่จะเป่ามันไม่มีประโยชน์ใดทั้งสิ้นคุณ
สรุปไม่รอดนะจ๊ะผลตรวจวัดออกมามีปริมาณแอลกอฮอล์หนึ่งร้อยแปดสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้กฎหมายกำหนดไว้เท่าไหร่ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ลุงเกินเยอะมากเลยนะ ลุงเกินเป็นร้อยกว่า

กินอะไรก็ไม่ช่วยค่ะคุณถ้าคุณจะกินเหล้ามาขนาดนี้นะคะ
ชายคนนี้ชื่อว่านายสำริทช่อแก้วอายุห้าสิบสองปี
ขับรถกระบะไปเฉียวชนท้ายรถหกล้อที่จอดอยู่อยู่ภายในซอยบัวตรีอำเภอเมืองจังหวัดตราด
แล้วก็ดูสิไปชนเขาตัวเองก็อยู่ในสภาพมึนเมาแล้วไม่ยอมลงจากรถ
ตำรวจสพเมืองตราดก็เลยพยายามพูดคุยกันอยู่สิบห้านาที
สุดท้ายลงมาเสร็จแต่ยังไม่ยอมไปที่ด่านตรวจ

ต้องควบคุมตัวขึ้นรถไปพอจะให้เป่าเครื่องวัดปริมาณแอลกอฮอล
ากมาอยากดื่มหน้านมเปรี้ยวยาคู้อะไรต่างกันไป

สุดท้ายตำรวจบอกอยากดื่มก็ดื่ม

ไปซื้อมาเสร็จบอกว่าปกติมันขวดใหญ่กว่านี้

สุดท้ายดื่มไปเรียบร้อยปั๊บยอมเป่าและสบายใจ

ปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ตำรวจก็ควบคุมตัวไปค่ะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ถ้าคุณเมาอะไรก็ช่วยคุณไม่ได้

เขาถึงบอกว่าเมาไม่ขับนะคะ
ถ้าขับก็เนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุคุณก็โดนจับแน่นอน
ถูกค่ะถ้าเกิดว่าทำผิดก็ต้องยอมรับไป

แต่ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันคุณผู้ชม
เพราะว่าหนูน้อยคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาโดนหมาม้าขังค่ะ
เบิร์ดมามาไม่ได้ขังหนู

มามาไม่ได้ขังหนู

มามาไม่ได้ขังหนู

ก เออ มาอยู่ทางนี้

โอ้

คือหนูไม่รู้ว่าหนูเคยออกทางนี้
แล้วมันออกไม่ได้มาม่าขังหนูเลย
มาไม่ได้ขังลูกหนูก็ออกมาสิลูก

ไม่ได้หนูก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
ไปทางซ้ายลูกไปทางซ้ายทางขวาอีกนิดนึงลูก

จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเจอกันบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
ส่วนเสาร์อาทิตย์เจอกันบ่ายสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นแบบนี้นะคะ
วันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพของหนูน้อยที่พยายามใส่กางเกงเอง

เดี๋ยวเราติดตามกันแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ

สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป